รุ่นใหญ่มาดูรุ่นเล็กกันบ้างนะคะที่อ่างทองมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ขี่รถกลุ่มหนึ่งขี่รถจะไปกินข้าวต้ม
อีกกลุ่มนึงก็คือจะเติมน้ำมันปรากฏว่าไปเจอกลางทางอ้าวอริกันนี่

คว่างระเบิดปิงปองใส่เลยนะคะอีกฝ่ายนึงก็เอ้าไม่รู้มาจากไหนแหละยิงสวนเข้าไปเลย
โอ้โห เพราะดีตรงที่ว่าไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่โดนยิงสวนกลับไปเนี่ยเจ็บไปสองคนนะคะ
แล้วก็คือเกิดเหตุแบบกลางถนนสองฝั่งแบบเนี้ยเห็นควันไหมคะ
นั่นคือจังหวะที่มีการคว่างระเบิดปิงปองเข้าไป
คือฝั่งหนึ่งมีระเบิดปิงปอง ฝั่งหนึ่งมีระเบิดปิงปองแล้วเปิดฉากด้วยกันคว่างใส่อีกฝั่งหนึ่งก่อน
ฝั่งหนึ่งมีปืนปืนแม่สวนกลับมาเลยพอกันทั้งคู่
แต่นี่คือพกติดตัวออกมาไปกินข้าวต้มอย่างนี้ค่ะ
และเยาวชนแต่ละคนนี่คืออายุสิบเจ็ดสิบแปดนะคะยังไม่ยี่สิบสักคนเดียว
ภาพที่เราได้เนี่ยเป็นภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำ
ริมถนนอ่างทองป่าโมกในตำบลจำปาหล่อนะคะ เป็นวัยรุ่นสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน ครับ
ส่วนอีกคันเนี่ยเข็นตามมา ตั้งใจจะมาเติมน้ำมันที่ตู้เติมน้ำมันอัตโนมัติข้างร้านค้า
คันหนึ่งเขาน้ำมันหมด ครับ ใช่แล้วอีกคันก็มาช่วยเข็นไง
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังตู้ม แล้วอยู่อยู่ควันก็คลุ้งขึ้นมาเลยนะคะ
ลักษณะก็คือเหมือนระเบิดปิงปองเนี่ยจังหวะเนี้ยเนี่ย
คันข้างหลังเนี่ยเข็นเข็นกันมาอยู่ ก็ตั้งใจว่าจะมาเติมน้ำมันที่มันเป็
ว่าตู้เติมอัตโนมัติเนี่ยค่ะหยอดเหรียญอะทีนี้จังหวะเติมก็ไม่ได้คิดอะไรเนอะ
ก็กำลังเติมน้ำมันกันอยู่สักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็น
เดี๋ยวควันจะขึ้นอันนี้มีพกปืนอยู่แล้วด้วยนะคะ ครับ
มีพกปืนอยู่แล้วด้วยแล้วก็ได้ยินเสียงปุ้งปั้งปุ้งปั้งเนี่ย
ควันมาแล้ว มุมนี้ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง จะเห็นอีกฝั่งหนึ่ง
คว่างระเบิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นวัยรุ่นอีกกลุ่มที่
อยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะครับเป็นฝั่งเสาไฟฟ้าหันไปทางอำเภอป่าโมกนะคะ
คือกลุ่มนี้ก็มืดกลุ่มนี้มีคนเจ็บจากการถูกยิง
ใช่ค่ะ แต่ความจริงก็คือก่อเหตุคือปลาระเบิดปิงปองใส่เขาก่อน
ถูกต้อง กลุ่มผู้ก่อเหตุนี่ก็คือก่อเหตุก็คือยิงใส่เขาอะ
ยิงสวนกลับมาค่ะหลังจากยิงสวนไปเสร็จแล้วเนี่ย
กลุ่มคนที่มีปืนที่ว่าจะมาเติมน้ำมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปทางอำเภอเมืองเลย
คือเอาจริงก็ก่อเหตุทั้งคู่แหละ ใช่ไหมก็กลุ่มก่อเหตุทั้งคู่ ใช่ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับว่าใครเริ่มก่อนหรอกมันก็ทำทั้งคู่อะนะคะ
ทั้งปืนทั้งระเบิดอะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเที่ยงคืน
เมื่อวานนี้ยี่สิบมีนาคมนะคะคนเจ็บมีสองคนก็คือในเนยอายุสิบเจ็ดปี
คนนี้โดนยิงเข้าท้องด้านซ้ายทะลุหลังอาการสาหัสเลยนะคะซึ่งโชคดีจริงจริงนะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะส่วนอีกคนคือในฟิลนะคะ
อายุสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนในเนยนี่แหละ
โดนกระสุนเฉียวที่ขาขวาบาดเจ็บเล็กน้อยตำรวจสพเมืองอ่างทอง
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะคะเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอสี่ปลอก
แล้วก็เศษระเบิดปิงปองแล้วก็เก็บภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี้ย
ไปเป็นหลักฐานด้วย เท่าที่ถามในเนยแก๊งคนที่ได้รับบาดเจ็บที่ถูกยิงเนี่ยนะ
อ่าเขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับในฟิลในเนยขี่ในฟิลซ้อน
ครับแล้วคันข้างหลังอีกอีกคันนึงเนี่ยคือในโอ๊คกับในตูน
อายุสิบเจ็ดปีหมดเลยกำลังจะไปกินข้าวต้มที่ตลาดอ่างทอง
ถึงจุดเกิดเหตุมองไปฝั่งตรงข้ามอ้าวนั่นมันคู่อริสี่คนที่เพิ่งจะคำเมนต์กันไปเมื่อหัวค่ำนี่
อ่าแล้วยังไง เห็นไปจอดเติมน้ำมันกันอยู่
เนยก็เลยเอาประทัดยักษ์คว่างใส่ไปเลยค่ะ
ฉากก่อนเลยปรากฏว่าหนึ่งในกลุ่มอริอะเขามีปืน
ครับเขาก็ชักปืนยิงสวนมาเลยสี่นัดซ้อนเข้าเนยนี่แหละค่ะ
มือยิงมือคว่างระเบิดนี่แหละเข้าท้องเนยเนี่ยทะลุออกไป
แล้วก็ไปเฉียวขาฟิลที่ซ้อนท้ายอยู่ แม่คนที่ได้ยินเรื่องราวแบบนี้เนี่ย
จะเห็นใจเนยไหม ไม่รู้จะยังไงดีเหมือนกัน เออ
อะทีมข่าวเราก็พยายามฟังความทั้งสองข้างอะนะ
ว่าเออแล้วฝั่งนู้นยังไงแต่เนยเองก็บอกว่า
เนยเป็นคนเปิดฉากก่อนนะนะอืมลงพื้นที่ไปไปเจอนายสมปองช่อดอกรัก
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
บอกห้าทุ่มกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนจุดประทัด
ตอนแรกนึกว่าเป็นประทัดงานศพสักพักหนึ่งมันมันไม่ใช่แล้วล่ะ
แล้วลูกชายก็โทรมาบอกว่ามีการยิงกันอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยรีบออกมาดูมองไปเนี่ยมองไม่เห็นเลยค่ะ
ฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลยครับแต่ก็เห็นวัยรุ่นกลุ่มที่มีปืนเนี่ย
ขี่รถออกไปแล้วก็มีการขึ้นลำกล้องเอาไว้ด้วย
แต่ไม่ได้ยิงหลังจากนั้นหลังจากที่ยิงไปสี่นัดซ้อนแล้วนะคะ
ก็ผมก็ตื่นมาก็ได้ยินเสียงไอ้นี่แล้วเสียงผู้มันดังแล้ว
ผมทีแรกผมนึกว่าที่งานศพเพราะมีงานศพอยู่
แต่มันก็เที่ยงคืนแล้วใครจะมาจุดใช่ไหม
ก็ดังกระตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ลูกชายโทรมาบอกพ่อเขายิงกันหน้าร้านน่ะ
ผมก็เลยใครจะไปยิงเขาจุดผู้ละมั้ง

ก็อย่างที่แรกก็ยังไม่ได้เปิดหรอกยืนดูอยู่ในบ้านนี่แหละ
หุ่นตลบไปหมดเลย
ก็คว่างใส่ทางนี้ก็ยิงสวนไปแหละ

ว่าดูจากในกล้องนะที่เปิดดูนะ
เพราะว่าไอ้สี่คนที่มันขับมอไซค์มาสองคันนะนะ

แล้วอีกคันมันขับไปจอดตรงนู้น
จอดตรงนู้นแล้วไอ้สองคนนี้ก็เข็นรถ
รถไปเข็นรถไปเติมน้ำมัน

ไอ้พวกนั้นมาถึงก็คว่างใส่เลย
ส่วนในเนยที่โดนยิงเข้าลำตัวข้างซ้ายตอนนี้
คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ตำรวจก็เลยพาในเนยกับในตูนไปชี้จุดเกิดเหตุ
จุดแรกคือตรงสะพานที่มีการยิงกันนายเนยบอกว่านี่นี่ตรงนี้เลยพี่ผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ขว้างระเบิดปิงปองไปหนึ่งลูกแล้วก็วิ่งมาหลบตรงสะพาน
ทีนี้จังหวะที่จะซ้อนมอเตอร์ไซค์จะขี่หนีอะฝั่งคู่กรณีดันยิงปืนสวนกลับมา
โดนเข้าเอวแล้วก็ทะลุไปด้านหน้า

ไปมีเรื่องกันตอนไหนเหรอรู้จักกันเหรอ
เปล่าเลยพี่ผมไม่รู้จักเขาเลย

อยู่เขาก็มาขี่รถตามพวกผม
ตอนแรกเห็นท่าไม่ดีพอก็พยายามขี่ไปทางอื่นแล้ว
ก็ขี่ตามมาสองรอบดักรออีกรอบหนึ่งด้วย
ทำท่าเหมือนจะหยิบอาวุธออกมาจากกางเกง
ผมก็เลยต้องปลาระเบิดปิงปองไปก่อน

ขี่ไปแล้วก็ไปเจอเขาตรงหน้าโรงเรียนวัดจำมะหล่อ
แล้วก็เขาทำท่าจะฟักอะไรสักอย่างครับ
ก็เขาก็ยิงกลับมาผมก็เลย

พี่แม่การทำแต่ลงแค่ลูกเดือน
ตอนแรกเขาไปดักแล้วเขากำลังขี่กลับมากัน
แรกมาคันเดียวครับตามพวกมาอีกคัน

ไม่เคยเจอเลยเขาเป็นวัยรุ่นแก๊งไหนก็ไม่รู้ไม่รู้อันนี้
ไม่รู้
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะตำรวจจับตัวกลุ่มก่อเหตุที่เป็นคนยิงสวนกลับมาได้แล้ว
คือนายศักดิ์ชัยเพ็งศาสตร์หรือในสองอายุสิบเก้าปี
แล้วก็เพื่อนอีกสามคนคือในคิมในตอสแล้วก็ในบอลนะคะ
ทั้งหมดเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้จักกลุ่มคนเจ็บเลย
คือจังหวะที่เจอครั้งแรกเนี่ยมีการขี่รถสวนกันแล้วมองหน้ากัน

หลังจากนั้นเนี่ยขากลับน้ำมันหมดก็เลยโทรไปตามเพื่อน
คือตอสกับบอลมาช่วยกันยันรถให้ไปเติมน้ำมัน
แล้วมาเจอกลุ่มคนเจ็บอีกแล้วคนเจ็บก็คว่างระเบิดปิงปองใส่เขา

หลังจากก่อเหตุก็เอาปืนไปโยนทิ้งสะพานข้ามแม่น้ำน้อย
ที่อำเภอโพทองแล้วก็กลับมาที่บ้าน
เอาเสื้อเกาะเหตุเนี่ยไปทิ้งเพื่ออำพลางไว้นะคะ

โอ้โห แม่ ไม่รู้จะว่ายังไงนะ
คือเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาพกปืนกับพกระเบิดปิงปองออกไปข้างนอกกันนะคะ